ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะก็หลายคนนะคะก็ฝากไทยรัฐ
ทีวีบันเทิงไทยรัฐของเราเนี่ยแหละค่ะเป็นสื่อกลางค่ะมีพี่เบิร์ต
เดี๋ยวจะส่งคลิปมานะคะคุณโอปอลหลายคนนะคะ
และเช่นเดียวกันค่ะนะคะก็เมื่อวานนี้ค่ะ
โลกโซเชียลก็คึกคักกันน่าดูค่ะ
มีหลายคนนะคะก็ได้โพสต์ให้กำลังใจ
ไม่ว่าจะเป็นคุณนิวเคลียร์นะคะ
กับกรณีที่น้องนะคะทั้งสิบสองคนแล้วก็โค้ดนะคะ
อีกหนึ่งท่านค่ะติดอยู่ในถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะ
หลายคนก็โพสต์นะคะให้กำลังใจนะคะ
ซึ่งตรงนี้แหละค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ
ว่าจะเป็นทีมงานแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ
รวมไปถึงเมื่อคืนนี้นะคะสดร้อนเลยนะคะ
ก็มีสองท่านด้วยกันนะคะ

รวมไปถึงนะคะพี่เอ๋นรินทรณบางช้างค่ะ
ก็บอกด้วยว่าจริงก็มีอุปกรณ์อยากจะช่วยเหลือด้วย
ยังไงก็หน่วยงานที่ทำเกี่ยวกับตรงนี้สามารถติดต่อไปได้นะคะ

เพราะว่าพี่แท่งเนี่ยเขาทำเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลอยู่แล้วนะคะ

เคยมีประสบการณ์ไปติดถ้ำที่โอมานมาแล้ว
คือว่ายน้ำเข้าไปแล้วปรากฏว่าน้ำท่วม
นี่แหละคุณผู้ชม ห้า ชั่วโมงของไอซ์บอกว่า

มันแบบเหมือนแบบด้วยระยะทางที่เข้าไปแล้วแบบด้วยด้วยสภาพทางทางเขาเรียกอะไรทางธรรมชาติเนี่ยมันเป็นอะไรที่คาดเดาลำบากมากตอนนั้นไอซ์ไปจมน้ำที่โอมานถ้าจำได้ก็คืออันนั้นมันเกิดจากความโลดโผนของตัวไอซ์ด้วยที่ไม่ดูกำลังของตัวเองว่ายน้ำเข้าไปในในถ้ำนั้นแล้วก็เหมือนจะไปจมที่นั่นอะไรเงี้ยนะครับ
ว่ามันความรู้สึกของความตื่นเต้นหรือว่าความรู้สึกของสิ่งที่มันไม่สามารถควบคุมได้มันเป็นความรู้สึกที่ลำบากมาก
หลังจากนี้ต่อไปถ้าได้มีโอกาส เลือกได้ว่าจะทำหรือจะไม่ทำอะไรอย่างนี้ก็อย่าทำอะไรที่มันเสี่ยงดีกว่า
ก็เป็นกำลังใจค่ะนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนค่ะแฟนๆบันเทิงไทยรัฐของเราค่ะ อย่านิ่งนอนใจค่ะ
พยายามที่จะช่วยเหลือพยายามที่จะส่งกำลังใจ
ก็พยายามที่จะส่งไปให้กับน้องทุกคนนะคะ

คุณผู้ชมก็สามารถนะคะส่งกำลังใจ